ช่วงนี้อากาศมันร้อนเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะ
อยู่บ้านก็นานก็ไม่ได้ค่าไฟมันพุ่งเพราะฉะนั้นไม่ต้องอยู่บ้านออกไปอยู่ที่อื่นค่ะ

เหล่าซุปตาเขาจัดความแซ่บเสิร์ฟคุณผู้ชมกันแบบรัวเลยค่ะผ่านทางโซเชียลของพวกเขานะจ๊ะ
เริ่มจากสาวคนนี้เลยค่ะน้องนาวทิสานาศสวยหวานหน้าคมแต่มาคราวนี้บอกเลยว่าแซ่บต้องยกให้เธอเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
เปรี้ยวเข็ดฟันค่ะมาในชุดว่ายน้ำแบบสไตล์วันพีชเนาะสีขาวจ้วนเลยโพสท่าลีลากับอ่างแบบจากุชี่
เห็นแล้วบอกเลยว่าต้องขยี้ตาหลายต่อหลายรอบเลยนะจ๊ะเออแซ่บล่า
แซ่บมาก คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งสาวค่ะโอ้โหคนคุ้นเคยเราเอง
นี่เลยค่ะพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่ของเราค่ะพี่รถเมย์คนึงนิดเป็นไงล่ะเธอ
เขาเรียกว่านาน เล็กพริกขี้หนูนะ
ดูแล้วก็ต้องเลื่อนอินสตาแกรมนะคะเพราะว่าโอ้โหไม่ผิดหวังค่ะ
คุณรถเมย์เนี่ยเขาแบบว่าซ่อนรูปนะจ๊ะ
เซ็กซี่มากนี่เป็นภาพแบบว่าสมัยตอนที่เขาไปเที่ยวเมาดีฟ
ท้าทายสายลมแสงแดดคุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะ
ชุดว่ายน้ำสีเจ็บแบบจี๊ดแบบนี้นะคะ เขาดูสดใสเนาะ
โควิดหายก็แบบจัดมาให้หน่อย เออนี่ตามสโลแกนรายการข่าวใส่ไข่เลยสดใหม่ให้เยอะเอออะต่อกันที่สาวไซมินิอีกคนนึงค่ะอีกคนนึงเนี่ยต้องบอกว่า
จรินพรคือต้องบอกว่าความคิ้วความน่ารักเนี่ยเราเห็นกันจนชินตาอยู่แล้ว

ลืมภาพความแบ๊วไปเลยนี่ค่ะ
หุ่นเนี่ยเซ็กซี่อย่าบอกว่าใส่ชุดนี้ไปเล่นไถสเก็ต

แต่ว่าอินเนอร์ของนางนี่เซ็กซี่เหลือเกิน
ก็ถือว่าเป็นไซส์มินิแต่ว่าซ่อนรูปเหมือนกัน นะคะเรียกว่า
เซ็กซี่สุดไปเลยล่ะค่ะ